สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว

เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราได้สลายตัวกลาย
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ยังมีหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำนี่เองตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวไปก่อตัวอยู่จุดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับภาพแรกคือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่
ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้ที่เห็นเป็นกลุ่มก้อนเมฆหนาตาบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคอีสานคือจุดที่ขณะนี้เองมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับ
จึงทำให้ตอนนี้หลายจุดบริเวณดังกล่าวมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
โดยถ้าหากเราดูการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปจากกราฟิกกระแสลมนะครับที่จะเห็นหลังจากนี้
จะทำให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นเคลื่อนไปจุดไหน
ที่เห็นเป็นวงกลมลักษณะม้วนนี่คือจุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้อยู่บริเวณทางตอนบนของอีสาน
หลังจากนี้คำนวณไปช่วงสายจะเคลื่อนไปบริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานแถวบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดเลยนะครับ
หลังจากนั้นจะมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ
ช่วงสี่ทุ่มจะไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับ
หลังจากนั้นช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้ก็จะไปอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากแล้วก็ต่อกับประเทศพม่านะครับ
นี่คือลักษณะการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
แน่นอนนะครับถ้าหากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ที่มาพร้อมกับกลุ่มฝนก้อนใหญ่ไปอยู่ตรงจุดไหนก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
นอกจากนี้เองยังเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงนะครับ
ชาวเรือที่จะเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางอ่าวไทยตอนบนต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เรามาดูลักษณะการตกของฝนกันบ้างนะครับว่าฝนจะตกเป็นลักษณะแบบไหนสีเหลืองๆคือฝนตกหนักนะครับเขียวตกปานกลางสีน้ำเงินคือตกปล่อย
จะสังเกตว่าตอนนี้เองกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางเน้นๆตอนบนนะครับแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างคำนวณหลังจากนี้ไปเรื่อยๆกลุ่มฝนจะค่อยๆขยับออกไปทางฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็จะออกจากเมืองไทยของเราไปในที่สุดในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงอีสานตอนล่างก็ยังมีโอกาสการเกิดฝนกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่ตลอดช่วง